ท่านผู้ชมครับวันนี้มีชาวบ้านที่จังหวัดระนองเนี่ยฮือฮากันเลยนะฮะ
เพราะว่าเขาไปเจอบ้านโบราณสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีส
อายุเป็นร้อยปีฮะ คือถูกทิ้งร้างเอาไว้ ในที่ดินรกร้างที่พี่ โอ้
เพิ่งมีคนมาซื้อที่ตรงนี้ ค่ะแล้วก็เลยเพิ่งมาเจอใช่ไหมคะ
มาถางย่าถางพงเอาต้นไม้ออกเพิ่งมาเจอเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เห็นไหมนี่ขนาดรกร้างแบบไม่สมบูรณ์นี่ยังสวยอยู่เลยนะ ใช่ค่ะ
คฤหาสน์รูปแบบชิโนโปรตุกีสนะครับผสมผสานสถาปัตย์ระหว่างจีนกับยุโรปนะฮะ
สถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสนะครับ ที่ตรงนี้คือเขาพริกไทย
ที่ตะบนบางนอนอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะฮะ ในคฤหาสน์เนี่ยถ้าดูจากโครงสร้างตรงนี้
ชั้นล่างจะมีสี่ห้องนอนนะครับ เป็นสองชั้นนะครับ
ชั้นบนจะมีอีกสี่ห้องนอน แต่ข้างบนขึ้นไปไม่ได้แล้ว
อ่าคือโครงสร้างหลังคงหลังคาประตูหน้าต่างก็ไม่มีแล้วล่ะ
มันคงผูกพังไปหมดแล้วอะเนอะ ส่วนด้านบนถ้าจะขึ้นไปในส่วนของชั้นบนเนี่ย
คือบันไดมันพังหมดแล้ว อ่ามันหายไปหมดแล้วด้วยบันไดอะ ค่ะ
มันเหลือเป็นที่โล่งเลยอะค่ะ กิ่งไม้เถาวงเถาวันเห็นไหมฮะ
ขึ้นแทรกแซมคือมันซุดโทรมลงมากอะอืม
คานไม้ก็ผูกมีต้นไม้ขึ้นกลางบ้านรากไม้ใหญ่ช้อนชัยจนแบบ
รั่วร้าวพังเนี่ยฮะ อยากจะเห็นเลยอะว่าสภาพก่อนนี้มันจะเป็นซากปรักหักพังแบบนี้
มันเป็นแบบไหนเนอะ ค่ะ มันต้องสวยมากมากนะ นะ
คือถูกทิ้งเอาไว้ในป่าซ่อนตัวอยู่ในป่าเป็นร้อยปีอะฮะ
ถามว่ามาเจอกันได้อย่างไร นะต้นปีที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มีการพัฒนาที่ดินแถวนี้คฤหาสน์แห่งนี้จึงได้ปรากฏสู่สายตาของประชาชน ค่ะ
อ่าแล้วทางเฟซบุ๊กชมรมคนรักมวลเมฆเนี่ย เขาก็เอาภาพไปโพสต์เอาไว้
ชาวบ้านทราบข่าวก็มาดูกันนี่ฮะ เราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับนี่คฤหาสน์แห่งนี้
ที่ชมรมคนรักมวลเมฆโพสต์เอาไว้ บอกคฤหาสน์ของพระยาดำรงสุจริต มหิศรภักดีเจ้าเมืองระนองคนที่สาม นะฮะ
ถูกทิ้งร้างซ่อนตัวไว้ในป่านับร้อยปีจนกระทั่งต้นปีที่ผ่านมามีการพัฒนาที่ดินบริเวณนี้
คฤหาสน์หลังนี้จึงได้ปรากฏสู่สายตาประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
บริเวณเขาพริกไทยตำบลบางนอนอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะ อืม
วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปนะฮะท่านผู้ชมครับท่านที่พาเรามาเที่ยวชมตรงนี้นะครับ
นี่คือคุณโกศลณระนองเป็นทายาทรุ่นที่ห้าของตระกูลณระนองนะฮะ ค่ะ
คุณโกศลมีเชื้อสายเจ้าเมืองระนองนะครับพาทีมข่าวของเราเดินสำรวจดูพื้นที่นะฮะ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
คือบ้านของพระยารัตนเศรษฐีท่านมีชื่อภาษาจีนนะค่ะอ่า
คือคอยูงีนะฮะท่านเป็นเจ้าเมืองคนที่สามของเมืองระนองนะฮะ
และเป็นปู่ของคุณโกศล นี่คือท่านนี้นะครับ อืมนี่
อ่าเจ้าเมืองระนองคนที่สามนะฮะ ถ้าย้อนไปเนี่ย ค่ะ
พระยารัตนาเศรษฐีตอนนั้นนะครับท่านเคยสร้างคฤหาสเอาไว้
เพื่อเอาเป็นที่พักแล้วก็ทำเป็นสวนด้วย
จนเมื่อวันที่สองสิงหาคมปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
พระยารัตนเศรษฐีท่านถึงแก่อนิจกรรม ผู้จัดการมรดกก็ขายที่ดินแถวนี้ต่อ
ค่ะ ขายให้กับนายฮกเสียงนะฮะตอนนั้นขายไปสามร้อยไร่ อืม
ราคาสามพันบาทโอ้แต่ร้อยกว่าปีแล้วนะค่ะ
อ่าราคาสามพันบาทตอนนั้น จนตอนเนี้ยเจ้าของเนี่ย ค่ะ
เขามาแบ่งขายที่นะคือมันกลายเป็นที่ดินแบบบนเขาอะ
มีต้นมงต้นไม้เต็มไปหมดเจ้าของเขาแบ่งขายที่
ขายห้าสิบไร่จากสามร้อยไร่ที่เคยขายในอดีต ห้าสิบไร่นี้เนี่ย
ขายไร่ละหนึ่งล้านสองแสน ห้าสิบไร่ก็หกสิบล้าน โอ้โห ค่ะ
อ่าคนที่เขาซื้อต่อเขาก็มาถางอ่ามาตัดต้นไม้
เกลี่ยพื้นที่มาปรับพื้นที่แล้วก็มาเจอคฤหาสแห่งนี้ไงฮะ
คุณอรัชพรอืมอ่าซึ่งตัวคฤหาสเนี่ย
ปูพื้นด้วยหินอ่อนนะฮะสมัยก่อนนะร้อยกว่าปีนะ โอ้โห
คือคุณโกศลบอก เคยมีคนเข้ามาขโมยของที่นี่นะฮะ
ขโมยพื้นหินอ่อนไปก็มี อ๋ออุ้ยแต่หินอ่อนมันแพงไงคะพี่อุ๋ย
แล้วเป็นของเก่าแก่เป็นร้อยปี สุดท้ายต้องเอามาคืนนะฮะ เหรอคะ?
ไม่รู้ว่าเอามาคืนเพราะอะไรเพราะรู้สึกสำนึกผิดรู้สึกผิด
กลัวความผิด หรือ เจอดี อะไรเข้า อ่าส่วนคนที่มาซื้อตรงนี้ต่อแล้วกำลังปรับพื้นที่อยู่เนี่ย หรือ เจออะไรอืม
กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยทางคุณโกศลบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาต้องการ
ใช้ประโยชน์หรือว่าทำประโยชน์อะไรต่อในพื้นที่ตรงนี้นะ ค่ะ
ผมก็เพิ่งมารู้ว่าบ้านนี้มีมาก่อนแล้วแต่ผมไม่เคยเข้ามา
เพราะมันเบียดเจ้าของแล้วไงเคยมีประวัติว่าพื้นนี่ปูด้วยหินอ่อน
ปูหินอ่อนหมดเลย ใช่ปูด้วยพื้นปูด้วยหินอ่อนแล้วก็มีคนมาขโมย โอ้
คนมาขโมยคนมาขโมยแต่แล้วเอาไปกลับไปที่บ้านแล้วต้องเอามาคืน โอ้
ครับ เคยรู้อย่างนั้น ครับ อ๋อ อ่าแต่ผมว่าทางจังหวัดอาจจะต้องเข้ามาอนุรักษ์ต่อเนาะ
ใช่ค่ะ อาจจะคุยกับเจ้าของที่ณปัจจุบันที่เขาซื้อที่มาใหม่อะ อืม
ถ้าอยู่ตรงที่เดิมไม่ได้อาจจะเราขนย้ายไปได้ไหม
ให้ให้แบบตัวคฤหาสยังอยู่แล้วเอาไปไว้ตรงไหนสักแห่งหนึ่งให้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป